ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่กรสินนะครับ
เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีคนหนึ่งนะฮะ
แล้วน้องเนี่ยพิการทางสมองด้วยอืม
คุณพ่อบอกว่าถูกวัยรุ่นสองคนหลอกไปข่มขืนกระทำชำราว
ค่ะแจ้งความเอาไว้สี่เดือนคดีไม่คืบนะครับ
แต่วันนี้ตำรวจบอกว่ามันมีความคืบหน้านะอืมอ่า
ืบหน้ายังไงเดี๋ยวฟังนะครับพ่อของน้องอายุสามสิบสี่นะครับ
เป็นชาวตำบลหนองแปนอำเภอกรรมรสัยจังหวัดกรสิน
พาลูกสาวอายุสิบสี่ปีเป็นนักเรียนชั้นมสองนะฮะ
แต่ว่าน้องเป็นผู้พิการประเภทสามพิการทางสมองด้วย
ไปร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดกาลสินนะครับ แล้วก็ยื่นหนังสือถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาลสินด้วย
บอกว่าคดีของลูกสาวไม่คืบหน้าลูกสาวถูกวัยรุ่นสองคน
หลอกไป ผลัดกันข่มขืน หลังจากเกิดเหตุไปแจ้งความไว้ที่สพกรรมลสัยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้ผ่านมาสี่เดือนกว่าแล้วคดีไม่คืบหน้าเลย
แล้วคนร้ายที่เป็นวัยรุ่นสองคนที่ก่อเหตุพ่อบอกว่าตอนนี้ก็ยังลอยนวลอยู่ในหมู่บ้าน
ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เบิ่งหมอลำบัดที่นี่รถลูกสาวเกิดน้ำมันเบิด
บัดที่นี่ก็เลยไปขอว่าสิแวะเขาไปขอเงิน จากไอ้คนรู้จักอยู่บ้านลาด
บ้านลาดอำเภอเมืองครับ ไอ้ ตำบลหลักเมืองครับ
วันที่นี่ก็เลย ทาง ผู้ชายผู้หนึ่งก็เลยเห็นลูกสาวก็เลยชวนกินเหล้า
แล้วก็ดึงตัวลงรถแล้วก็ได้ไปไอ้พาไปนอนอยู่บ้านครับ ครับ
บัดที่นี่พ่อต้องไปนอนอยู่บ้านเสร็จ ตอนเช้า หมู่ผมก็นำหาตัว
แล้วก็นำตัวลูกสาวผมนี่ไปเสี่ยงเสี่ยงไว้บ่อยเห็น
บัดที่นี่พ่อจะไหวตัวท่านว่าหมู่ผมนำหาตัวแล้วแล้ว
ก็เลยไปฝากไว้กับหมู่เห็นลูกสาวผมก็เลยไปฝากไว้กับหมู่
กับหมู่ผู้ชายอีกผู้หนึ่งแล้วก็เอาหมู่ผู้ชายเนี่ย
พาไปนอนอยู่บ้านอีกครับไปข่มขืนอยู่บ้านอีก
ต้องการความยุติธรรมครับครับเพราะว่าแต่ถามว่าเรื่องแบบนี้
ถ้าบ่ถือขึ้นกับไผไผก็บ่รู้เนาะครับ
มันต้องถือกับตัวเจ้าของครับ อันลูกสาวนี่ครับ
กับไอ้ผู้ชายสองคนนี่รู้จักกันมาก่อน บ่รู้จักครับ

แต่คดีนี้ตำรวจบอกว่ามันก็มีความคืบหน้านะครับ
ไม่ใช่ไม่คืบหน้าเลยนะครับพลโนตรีธินรัฐเพชรพันศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินบอกว่าอ่า
ตอนนี้ได้รับเรื่องร้องทุกข์ไว้แล้วนะครับแล้วก็สั่งการให้ภูมิกับการสพกรรมรสัย
และพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นและความคืบหน้าของคดีให้กับ
พ่อของเด็กรู้แล้วนะครับอ่า
คดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนะฮะซึ่งความคืบหน้านะครับ
ท่านผู้บังคับการจังหวัดบอกว่าหลังเกิดเหตุที่พ่อมาแจ้งความ
พนักงานสอบสวนก็นำตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลผลการตรวจพบว่า
อวัยวเพศฉีกขาดนะฮะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็นำตัววัยรุ่นสองคน
มาสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองเพื่อการอนาจารย์
กับข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีคือแจ้งข้อหาแล้ว
ซึ่งวัยรุ่นชายทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพนะครับ หลังจากนั้นก็ ค่ะ
ให้ประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวไปเนื่องจากตอนนี้ยังต้องรอการสอบปากคำผู้เสียหาย
ที่เป็นเด็กหญิงแต่เด็กหญิงอายุสิบสี่ต้องสอบร่วมกับทีมสหวิชาชีพ
และตอนนี้ตัวเด็กผู้หญิงเองที่เป็นผู้เสียหายก็ยังไม่พร้อมจะให้ปากคำ
ยังไม่สามารถสอบปากคำได้ แต่เอาเป็นว่าทางท่านผู้บังคับการจังหวัด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินบอกว่า จะเร่งรัดคดีให้อีกทีหนึ่งนะครับ
โดยนัดให้ไปสอบปากคำผู้เสียหายร่วมกับสหวิชาชีพวันพรุ่งนี้เลย สิบห้าสิงหาคม
แล้วให้พนักงานสอบสวนรีบสรุปสำนวนส่งฟ้องอายการต่อไป ครับ ค่ะ